หน้าอีกหนึ่งคดีนะครับที่มีนักเรียนช่างกล
ไปแทงนักเรียนโรงเรียนปฐุมคงคาจนเสียชีวิตบนรถเมย์
เมื่อวานเป็นบรรยากาศของการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
บรรยากาศ งานสวดพระอภิธรรมศพของน้องก้าวนะครับนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนปทุมคงคาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูกนักเรียนของวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพแทงบนรถเมล์นะครับจนเสียชีวิตก็เมื่อวานนี้บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับท่ามกลางก็มีญาติแล้วก็ศิษย์เก่าของโรงเรียนปทุมคงคาที่ไปร่วมงานแน่นศาลานะครับ เมื่อวานนี้
โทเชษฐาใจเปี่ยมนะฮะเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในฐานะที่เป็นประธานสมาคมนักเรียนเก่าปทุมคงคาด้วย นะครับซึ่ง ในคืนของเมื่อวานเนี่ยคณะศิษย์เก่าของโรงเรียนปทุมคงคาก็เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมซึ่งเป็นคืนสุดท้าย ทางตำรวจนครบาลท่ามเรือได้เข้าไปดูแลความปลอดภัยในวัดอย่างใกล้ชิดรวมทั้งส่งฝ่ายสืบสวน